มาดูข่าวดีของผู้ใช้แรงงานกันหน่อยดีไหมคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะคณะกรรมการค่าจ้างหรือว่าบอร์ดค่าจ้างเนี่ย
เขาเตรียมที่จะพิจารณาปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ สองถึงสิบ บาทนะคะ
โดยที่ประชุมคณะอนุกรรมการค่าจ้างฝ่ายวิชาการ
ที่มีนายแพทย์สุรเดชวลีอิทธิกุล
รองประหลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานเนี่ย
เขามีการหารือตัวเลขอัตราค่าจ้าง
ตามที่คณะกรรมการค่าจ้างจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเสนอ
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่ามีเพียงแค่ ยี่สิบแปด จังหวัดเท่านั้นที่ขอปรับขึ้นค่าจ้าง
ส่วนอีก สี่สิบเก้า จังหวัดนั้นไม่ได้เสนอตัวเลข
เพราะมองว่าปัจจุบันเศรษฐกิจยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
การหารือครั้งนี้ค่ะที่ประชุมคณะอนุกรรมการค่าจ้าง
ยังได้พิจารณาจากเอกสารที่แต่ละจังหวัดเสนอมา
ก็มีมติว่าให้ปรับขึ้นค่าจ้างทั่วประเทศ
อัตราที่แตกต่างกันตั้งแต่สองไปจนถึงสิบบาทนะคะ
โดย สี่สิบเก้า จังหวัดที่ไม่เสนอตัวเลขเนี่ยก็จะปรับขึ้นให้ สอง บาท
ส่วนอีก ยี่สิบแปด จังหวัดที่เสนอตัวเลข
แบ่งเป็นขึ้นสิบบาทสามจังหวัดคือ
ส่วนปรับขึ้นเจ็ดบาทมีจังหวัดเดียวคือสิงห์บุรี
ขึ้นห้าบาทก็จะมีเชียงใหม่พระนครศรีอยุธยา

จังหวัดที่ขึ้นสี่บาทก็จะมีนราธิวาสชัยภูมิ
และจังหวัดที่ปรับขึ้น สาม บาทก็จะมีราชบุรี สุราษฎร์ธานี แล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะ
โดยตัวเลขทั้งหมดนะคะจะมีการรวบรวมนำเสนอให้บอร์ดค่าจ้างพิจารณาภายในสัปดาห์นี้
ก่อนนำเข้าที่ประชุมใหญ่ในวันที่ สิบสาม มีนาคม
และคาดว่าน่าจะมีผลบังคับใช้วันที่ หนึ่ง เมษายนค่ะ